เพราะว่าคุณยายหนูอายุเกือบเจ็ดสิบปี

จะไปหาของป่าตั้งแต่ช่วงสายของวันจันทร์
ปรากฏว่ายายหายไปเลย

อยู่ในป่าห้าวันห้าคืนสภาพตอน

คือแทบมองไม่เห็นแต่คุณยายแบบอิดโรยมาก

ใช่แล้วคุณยายเล่าให้ฟัง

คือยายม่ำยายม่ำเนี่ยตายไปเดือนที่แล้ว
มาหายายพายายไปกินน้ำมะพร้าวอยู่เลยค่ะ
นี่มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับความเชื่อนะคะ
กรณีคุณยายหนูหรือว่านางหนูเก่งแก้วอายุหกสิบเก้าปี
เป็นชาวบ้านที่อำเภอโนนดินแดงที่บุรีรำเนี่ย
ก็หิ้วน้ำห้าลิตรไปเข้าไปในป่า
จะไปเก็บเห็ดเก็บผักป่าในเขตป่าสงวนแห่งชาติดงใหญ่
ก็ไปตั้งแต่ช่วงสายของวันที่สามกุมภาพันธ์

ข่าวก็ติดตามว่าเอ๊ะยายไปอยู่ที่ไหน

ทั้งบินโดรนทั้งเดินตามหา
ทางญาติทางชาวบ้านก็พึ่งพาศัยศาสตร์นะครับ

ใช่ค่ะจนเมื่อตอนเที่ยงเมื่อวานนี้
ในเทียบวงศาซึ่งเขาร่วมภารกิจในการค้นหายายหนูเนี่ย
เดินไปแล้วไปเจอยายหนูนอนอยู่ตรงนี้เลยคุณผู้ชม
อยู่ในพงหญ้าตรงเนินเขาลูกช้าง
อยู่ใกล้กับหน้าผาบ้านป่าไม้สหกร
ห่างจากหมู่บ้านของคุณยายสิบกิโลเลยนะ
ค่ะตอนไปเจอเนี่ยโอ้โหดูสิ
ยายอ่อนแรงแต่ยายก็ปลอดภัยนะคะ

คือที่ยายอ่อนแรงแบบนี้เพราะว่ายายอดข้าวอดน้ำมาหลายวัน

เจ้าหน้าที่ก็ต้องให้ดมแอมโมเนียเอาน้ำให้ยายดื่ม

ยายหนูมาเล่าให้ฟังตอนหลัง
บอกว่ารู้ไหมที่ยายรอดมาได้
ยายค่อยจิบน้ำที่ยายหิ้วไปนี่แหละประทังชีวิต
แล้วมันมีเรื่องที่ยายบอกว่ายายไปเจอเพื่อน
ยายบอกว่ายายไปเจอเพื่อนชื่อยายม่ำ
ม่ำเพิ่งตายไปไม่ถึงเดือนนะคะ

ทีนี้ยายหนูบอกว่าได้ดื่มน้ำมะพร้าว

หรือว่ามันเป็นน้ำมะพร้าวที่ใช้ล้างหน้าศพยายม่ำ
แต่เอาเป็นว่ายายหนูได้ดื่มน้ำมะพร้าว
แล้วหลังจากนั้นยายม่ำก็หายแวบไปเลย
ยายหนูก็เดินตะเลิศเข้าไปในป่าลึกค่ะ
จะหาทางออกก็หาไม่เจอ

ตอนที่นอนอยู่ในป่าอยู่ในป่าเนี่ยนะ
คือมีผู้ชายลอยขึ้นมาจากหน้าผา

กูอยู่หันเนาะ กูอยู่หัน ฮะหมู่กู แม่ไปอยู่ยังน่ะ กำลัง นั่งอยู่บ้านนี่บ้านมันเนี่ย นางอยู่มันอีมัม นางอ๋อ
หมู่เลาเสี่ยวเลา อยู่กับไผนะ หมู่เลาที่เสีย
เสียไปว่างในใดนี่จ้ะ

พอบอกว่าเจอผู้ชายลอยขึ้นมาจากหน้าผา
ยายก็บอกว่ายายก็จะเดินไปตามหาลูก
คือยายก็ค่อนข้างหลงลืมแล้วค่ะ

แล้วเห็นพระที่ห้อยอยู่ที่ยายไหมคะ
ยายบอกว่านี่แหละที่ฉันรอดตายมาได้

นี่ห้อยอยู่ที่คอของยายหนู

คุณยายหนูเป็นคนแรกก็คือในเทียบ

เรื่องราวเร้นลับนะบอกว่า

ชวนไปกินข้าวเนี่ยรวมถึง
เรื่องที่ยายหนูบอกว่าเห็นวิญญาณผู้ชาย

ทีมค้นหาเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าย้อน
ไปสิบปีก่อนเนี่ยมีชายเลี้ยง

ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นวิญญาณของ
ชายที่เลี้ยงวัวเมื่อสิบปีที่แล้ว

เขาอาจจะต้องการตัวตายตัวแทน
แล้วเขาจะมาเอายายหนูไปเป็นตัวตายตัวแทน

ก็เลยรอดกลับมาได้หรือเปล่า เป็นคนมาเลี้ยงวัวตรงนี้แหละครับนี่ตรงพื้นที่ตรงนี้แต่ก่อนไปขอกปลาของวัวอยู่ทรัพย์เศรษฐีเป็นคนโสดนี่แหละบ่มีเมีย ก็ เป็นมีเรื่องอย่างผมก็บ่ฮู้เนาะ แต่ก็ไปยิงตัวตายตรงนั้นแหละความคิดของผมเนี่ยผมไปหา
ตรงนั้นสามมือซ้อนก็คุณคิดว่าต้องมีเอาไปแทนนะ พอดีเราบ่ตาย อืมนี่คือทีมค้นหาที่เขาไปเจอยายหนูนะคะทีนี้ก็เป็นห่วงอาการยายหนูแหละ ครับ
ปีแล้ว ตอนนี้อาการของคุณยายปลอดภัยแล้วนะคะ อาจจะมีอิดโรยมีอ่อนเพลียนิดหน่อย แล้วตอนนี้ยายหนูเขาก็อยู่กับลูกสาวสองคนที่บ้าน แต่ว่าลูกของคุณยายคนอื่นเนี่ยก็ไปทำงานต่างพื้นที่กันหมดเลยนายอำเภอไปเยี่ยมด้วยนะเมื่อวานนี้นายอำเภอก็บอกกับลูกของยายหนูแหละว่าต้องเฝ้าระวังย
ให้ดีนะอย่าให้ยายออกไปเดินที่ไหน
เพราะว่าแกก็แก่แล้วเดี๋ยวจะหลงลืม